คอมเมดี้คุณผู้ชมเป็นหนังใหม่ที่กำลังจะ ถ่ายทำกันอยู่ตอนนี้

เป็นหนังสนุกชื่อเรื่องว่ารักหมัดสั่ง
นั่นก็คือสาวจูจุนงนพัฒน์นั่นเองค่ะ
เรื่องนี้เขาบอกว่าเตรียมฮาขากันไก่ค้างกันได้เลยนะฮะถือว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แนวรักโรแมนติก
คอมมันดี้แบบย้อนยุคคุณดูสิตีโป่งนางงามโก้โค้งคิ้วโก่งกันขนาดนั้นนะคะ
ก็เป็นภายใต้การสร้างของค่ายหนังน้องใหม่ไฟแรงชื่อว่าวชิโรฟิล์มค่ะ
เขาได้เลิกเปิดตัวภาพยนตร์รักหมัดสั่งเรื่องนี้เขาพูดถึงเรื่องราวของคุณครูหนุ่ม
ที่เดินทางมาจากเมืองกรุงเอาพูดง่ายครูมาจากกรุงเทพเดินทางมาเป็นครูบ้านนอก
พบรักสาวเออแล้วก็ได้เจอรักแรกพบกับหญิงสาวในฝัน
แต่ท้ายที่สุดต้องมาฝ่าฟันอุปสรรคมากมายเพื่อพิสูจน์รักแท้ค่ะ
โดยเรื่องนี้นะคะได้จอร์จทัพปนัทนะคะพระเอกน้องใหม่
ที่ประกวดทางไทยรัฐทีวีนี่แหละนำแสดงกันด้วย
ร่วมกับทัพนักแสดงตลกที่จะมาสร้างสีสันแล้วก็เสียงฮากันหลายชีวิตเลยทีเดียวค่ะ
แน่นอนในมุมมองเรื่องความรักที่สมัยนี้มันไม่ค่อยจะเหมือนแต่ก่อน
เดียวจีบกันแล้วก็เลิกกันไปแต่อันนี้คือเหมือนรักจริงหวังแต่งอะ
ซึ่งแบบมันทำให้ได้เห็นมุมมองความรักในสมัยก่อน
แล้วเรื่องราวมันเป็นคอมเมอดี้ครับผมว่ามันจะเบาสมองและทำให้คนหัวเราะได้แน่นอน
ก็จะมีศิลปะวัฒนธรรมของผมที่จะต้องรำมวยต้องเกี่ยวกับศิลปะในการชกมวย

ส่วนทางด้านศิลปินหน้าใหม่ของไทยรัฐทีวี
อย่างน้องจูจุนงนพัฒน์นะคะ
ที่เป็นผู้เข้าประกวดจากรายการเพชรดารา
ก็มีโอกาสชิมลางงานแสดงภาพยนตร์เป็นครั้งแรก
กับบทน้องสาวนางเอกสุดแก่นค่ะ

เพื่อให้ทุกอย่างออกมา เป๊ะเวอร์
ก็มีเรียนการแสดงทักษะเพิ่มค่ะ
เพราะว่าแบบมีบางฉากที่แบบต้องเขินอะไรแบบนี้

แล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่จื้อตั้งใจเล่นมา

ค่ะก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องรักมาสั่งด้วยนะคะ
เข้าโรงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้นะคะ